ส่วนเรื่องนี้ที่อุดรธานีคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ท่านนี้ช็อกเพราะว่าลูกชายเนี่ย
หลอนยาเสพติดค่ะหลอนยาเสร็จแล้วเนี่ยขโมยทองของแม่ไป
ทองที่หนักแปดบาทมูลค่าสองแสนห้าหมื่น
คือเก็บเอาไว้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินมาขโมยไป
แล้วจะเอาไปเผา จะเอาไปเผาแล้วเอาเศษทองไปขาย ฮะ โอ้
นี่ค่ะ คน เป็นแม่ก็ช็อกเลย หลอน ใช่ไหมเออ
นางแอดค่ะนางแอดอายุห้าสิบเจ็ดปีโอ้โห
คืองงด้วยช็อกด้วยนะคะเป็นชาวบ้านห้วยปลาโดอยู่ที่บ้านดุง
คุยกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาเลยค่ะบอกว่าเจ้าหน้าที่ช่วยเอาลูกไปหน่อยค่ะ
ลูกคือในเอเป็นลูกชายคนสุดท้องอายุสามสิบสองปี
ช่วยเอาไปบำบัดยาเสพติดหน่อยทนไม่ไหวแล้วนี่แม่พูดเลยนะคะ
คือถ้าอยู่ต่อไปทรัพย์สินในบ้านหมดแน่ๆในเอขโมยสร้อยคอทองคำสี่บาท
หนึ่งเส้นนะคะสามบาทอีกเส้นหนึ่งแล้วก็หนึ่งบาทอีกเส้นหนึ่ง
เก็บเอาไว้เนี่ยแปดบาทสองแสนห้าหมื่นซ่อนเอาไว้ในหมอนข้างลูกเอาไป
บอกว่าจะเอาไปเผาแล้วเอาเศษทองไปขายค่ะ
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังบอกลูกเนี่ยไปทำงานที่เกาหลีห้าปีกลับมา
มีเงินเป็นล้านล้านซื้อที่ดินรถไถเป็นเด็กดีขยันทำมาหากิน
แต่นั่นเป็นความหลังคุณนัทพงศ์สองปีก่อนไปคบเพื่อน
แล้วติดยาบ้าโอ้หลังจากนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
จุดหักเห เออจุดหักเหแล้วมีเงินฝากอยู่แปดแสน
สองปีใช้หมด เนี่ยค่ะนะจากหลังจากติดยาแล้วเป็นคนละคนเลย โอ้โฮ
แล้วเมื่อวานเนี่ยเธอกลับมาจากตกปลาเจอลูกชายยืนตาขวางอยู่ในบ้าน
กำลังหาสร้อยทองที่เธอซ่อนไว้ก็ขอร้องลูกนี่นี่ของรักของห่วงเลยค่ะ
อย่าเอาไปเลยจะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นลูกชายบอกว่าทองแค่นี้
เสียดายไปทำไมขายที่นาไปก็ซื้อใหม่ได้
ก็แอบเอาไปขโมยบอกว่าจะเอาไปเผาทิ้งแล้วเอาเศษไปขายค่ะ
เพราะขอแล้วแม่ไม่ให้เธอก็บอกเสียใจมากจริง
อยากได้ทองคืนแล้วก็อยากได้ลูกชายคนเดิมคืนด้วยค่ะ
ทั้งแลนหาอันจักสิหาทางออกทางใดมันบ่มีทางออกแล้วมันตันหมดแล้ว ทั้งเสียดายสร้อยทั้งที่ตนลูก แม่น มื้ออื่นมันก็สิบ่ไปรายงานโตมันว่าสิบ่ไป
ทองกับแม่นเขานั่นล่ะหาเงินสะสมมาแต่ว่าแม่บ่อยากให้ขาย แม่บ่อยากให้ปลดไปถึงข้าวจำเป็นมันอาจสิ ได้ใช้ อาจจะ ได้ใช้
นางแอดผู้เป็นแม่เนี่ยก็คงที่สุดจริงๆอะนะคะ
คุณเบิร์ตถึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่มาเอาตัวลูกชายไป
บอกอยากให้นายวีรพลรักเสมอวงรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
กับแอดมินเพจบ้านดุงช่วยพาลูกไปบำบัดเพราะว่าหมดปัญญาแล้วจริงๆค่ะ
เนี่ยค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนายเอ๋ก็เอาทองคำที่เอาไปนะคะ
เอามาคืนให้แม่แล้วค่ะแม่ก็ดีใจมากได้ทองคืนครบนะ

ครบตามจำนวนที่ลูกเอาไปเลย ส่วนนายเอ๋เนี่ยก็ต้องไปกับตำรวจต่อค่ะครับ
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.บ้านดุงก็ยังวกวนอยู่ค่ะ
ให้การวกวนอยู่บอกทองเป็นของตัวเองจะทำอะไรก็ได้ ก็ต้องอยู่กับตำรวจก่อนนะคะอืม
เดี๋ยวรอส่งไปบำบัดต่อไปค่ะ
เคยไปทำงานต่างประเทศมีเงินล้านล่าสุดมีเงินแปดแสนหมดภายในสองปี ติดยาครับ ค่ะ